ตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่กันก่อนนะฮะ
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบซึ่งอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
เชื่อว่าท่านตามเรื่องนี้กันมาทุกวันนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องชมพู่ที่หายออกไปจากบ้านเนี่ยนะครับ
เมื่อสี่ห้าวันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไปพบศพนะครับ
ซึ่งปรากฏว่าผลการชนะสูตรที่ออกมาในรอบที่สอง
ที่ส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยออกมาแล้ว
ผลรอบที่สองเนี่ยออกมาแล้วและนี่คือ
ร่างของน้องชมพู่นะครับเมื่อคืนนี้ตีหนึ่ง
ก็ถูกส่งกลับมาถึงบ้านแล้ว
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบนะครับ
หายตัวออกไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคม
หลังจากนั้นอีกสี่วันมีคนไปพบศพอยู่ที่บริเวณพื้นที่ป่า

ห่างจากบ้านถ้าวัดตามพิกัด
จากบ้านของน้องเลยไปถึงจุดนี้
จะห่างกันประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
แล้วสภาพนี่โอ้โหลำบากสูงชัน
เข้าไปยากค่ะ เด็กผู้หญิงสามขวบไม่มีทางที่ โขดหงโขดหินเต็มไปหมด

ถูกต้องแล้วคุณแม่บอกสภาพศพของลูกสาวคือ

ใช่ค่ะน้องแค่สามขวบถอดเสื้อผ้าเองยังไม่เป็นเลยค่ะ
แม่บอกชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้
เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
อันนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ที่ยังต้องติดตามหาความจริงกันอยู่
ผลการชนะสูตรของสองโรงพยาบาลในสองรอบเนี่ย
วันนี้แพทย์ของโรงพยาบาลแห่งแรกที่ชนะสูตรศพน้อง
ที่บอกว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย

จากรอยขีดขวนตามร่างกายอาจจะเกิดจากพวกโขดหินต้นไม้อะไรพวกนี้

บอกว่าผลรอบที่สองของโรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพเนี่ย
ความจริงก็ไม่ได้ว่าแตกต่างอะไรกันแบบนั้น
แต่ว่ามีคนเนี่ยไปหมินประมาทไปตีความว่าโอ้โหมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าพอเปรียบเทียบกันดูค่ะอาจจะด้วยความที่ผลออกมามันต่างกัน
ก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมถึงต่าง
ครับ นี่นะฮะเอาเป็นว่า ผลรอบที่สองเนี่ยของทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
ไม่ปรากฏสาเหตุการตายแต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวะเพศ
ซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบอย่างละเอียดออกมาอีก ค่ะ นะ ร่องรอยตรงอวัยวะเพศเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรยังไงนะครับ
แต่ตอนนี้นะครับตำรวจ เล็งไปที่เจ็ดคนเป็นผู้ชายเจ็ดคนนะครับที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในขณะนี้
ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับสาเหตุการหายตัวไปจากบ้านแล้วก็เสียชีวิตของน้องชมพู่
ตกลงนะวันนี้คือเจ็ดคนนะฮะขมวดปมมาแล้วเหลือเจ็ดคน
รายชื่อเก่ารายชื่อใหม่ที่เพิ่งปรากฏนี่ก็มี
นะฮะเดี๋ยวท่านรอติดตามว่าเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
ถูกส่งมาถึงที่บ้านนะบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง
จังหวัดมุกดาหารนายชัยพลวิพาวัยสี่สิบสี่ปีคุณลุงของน้องชมพู่
เป็นคนพาร่างของหลานสาวกลับมาที่บ้านนะครับ
เพราะว่า นำร่างของหลานสาวไปชนะสูตรรอบสองที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยนะครับ
นายชัยพลนี่ก็เป็นลุงที่ไปเจอศพหลานสาวคนแรกด้วยนะของครอบครัว
แต่ก็มีคนอื่นที่ไปเจอก่อนด้วยนะครับ
ลุงน้องชมพู่บอกว่าผลในรอบสองที่ออกมาจากทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ก็ถือว่าก็พอใจนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็จะทำให้การคลี่คลายสาเหตุการเสียชีวิตของหลานสาวเนี่ยมันอาจจะชัดเจนมากขึ้น
ส่วนแม่ของน้องชมพู่คือนางสาว ก็คือนางสาวิตรีวงศรีชานะครับแม่ของน้องชมพู่นะครับ
บอกว่าเมื่อลูกกลับมาแล้วก็ได้จุดทูบบอกกับลูกสาวว่าขอให้คดีคืบหน้าไปเรื่อย
ขอให้ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ทำร้ายลูกให้ได้โดยเร็ว
นี่ฮะนี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับตีหนึ่งศพน้องก็มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่บ้านพักนะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้เคย กำหนดเอาไว้ว่าจะชาปนกิจศพตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แต่ญาติก็ตัดสินใจว่าส่งไปชนะสูตรรอบสองดีกว่าเพื่อความชัดเจนที่มากขึ้น
วันนี้ก็ได้รับศพกลับมาแล้ว ส่วนเรื่องความคืบหน้าทางคดีครับวันนี้
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารไปติดตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบนะฮะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์ วันนี้ได้สอบถามรายละเอียดเรื่องคดีกับเจ้าของคดีในพื้นที่
รวมถึงเรื่องของจุดที่น้องชมพู่หายตัวไปหรือว่าจุดที่ไปพบศพในลักษณะเปลือยกายบนภูเหล็กไฟ
ซึ่งห่างจากบ้านสักประมาณเกือบสองกิโลเมตร ได้คุยกับพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ด้วยนะครับ
แล้วก็ไปดูสภาพแวดล้อมรอบบ้านของน้องชมพู่
ก่อนที่น้องจะหายตัวไปในวันนั้นแล้วก็หากันไม่เจอแล้วก็ไปเจออีกทีเสียชีวิต
เพื่อจะเปรียบเทียบดูเส้นทางว่าเส้นทางที่คนร้ายจะพาตัวน้องชมพู่ไปเนี่ย
สุดท้ายแล้วจะออกไปทางไหนใช้เส้นทางไหนได้บ้าง
ซึ่งหลังจากที่ลงพื้นที่บ้านของน้องชมพู่เสร็จนะครับ
รองพบตรก็ได้ไปประชุมกับทีมชุดสืบสวนทั้งหมด
ซึ่งตั้งศูนย์อยู่ที่โรงเรียนบ้านกกตูม ที่อยู่ในพื้นที่บ้านของน้องชมพู่
มีรายงานข่าวเพิ่มเติมออกมานะครับล่าสุดในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ชุดสืบสวนได้เก็บดีเอนเอของผู้ต้องสงสัยที่เป็นผู้ชายเจ็ดคน
ในจำนวนนี้มีห้าคนที่ผัวพันกับคดียาเสพติดอยู่ด้วย ก็ถือว่าเป็นการตีวงแคบมากขึ้น
ผู้ต้องสงสัยที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีรายงานข่าวว่ามีห้าคนแปดคนหรือเก้าคน
เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจขมวดปมพุ่งเป้าไปที่เจ็ดคน นะฮะเป็นเจ็ดคนนะครับ
ผ่านการสอบสวนไปแล้วเก็บดีเอนเอเก็บตัวอย่างเอาไว้หมดแล้วของเจ็ดคนนี้
เพื่อเปรียบเทียบกับพยานหลักฐานที่ได้จากที่เกิดเหตุต่างหรือว่าในร่างของน้องชมพู่
คนนี้มีดังนี้ครับท่านผู้ชมครับผู้ต้องสงสัยนะฮะขอย้ำว่าผู้ต้องสงสัยนะครับ
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครนะครับมีนายแอ๋มนายรินนะนายสมบัติ
นายสมบัตินี่เพิ่งปรากฏชื่อวันนี้นะ เพิ่งปรากฏชื่อเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องสงสัยวันนี้ ใช่ค่ะ
และนายสมบัตินี่คือคนแรกที่ไปเจอศพน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟ
ตอนที่เขาแบบไปช่วยกันหากันหากันแล้วไปเจอรองท้องรองเท้าแล้วก่อนไปเจอศพเด็กอะ
จากนั้นก็บอกแล้วลุงเขาก็มาเจอเนี่ยนะฮะมีนายสมบัติด้วย มีนายเต้ยมีนายสมคิดมีนายวา
และมีนายเฉลิม หลายคนก็เป็นรายชื่อเดิมที่เคยมีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เราก็เคยสัมภาษณ์มาก็หลายคนนะครับบางคนก็เป็นชื่อที่เพิ่งขึ้นมาใหม่นะฮะเพิ่งเพิ่มเติมเข้ามา
เดี๋ยวลองไปไล่เรียงดูนะครับว่าแต่ละคนมีข้อมูลอย่างไร
ฐานต่างดีเอ็นเอต่าง
รายละเอียดของผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำ
นายสมคิดก่อน นายสมคิดเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกับน้องชมพู่นะ
อยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่แค่ประมาณสองร้อยเมตรเศษ
มีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดนะนายสมคิตเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วพอตำรวจเนี่ยเขาเชิญตัวมาเพื่อจะสอบถามสอบปากคำ
แล้วพบว่ามีเรื่องของการเสพยาเสพติดก็เลยดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดไปเลย
เมื่อสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา ได้ประกันตัวออกมาเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งนายสมคิตเองหรือว่าครอบครัวนายสมคิตเอง
ก็ยืนยันว่านายสมคิตไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่
แต่วันนี้มีรายงานว่าตำรวจเรียกตัวนายสมคิต
ไปสอบปากคำเพิ่มอีกครั้งหนึ่งแล้ว
คนต่อมาคือนายรินนะครับนายรินบ้านอยู่ห่างจาก บ้านน้องชมพู่
ประมาณสองร้อยหกสิบเมตร นายรินเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ใช่คนก่อเหตุ
แต่เขาไม่ได้ไปช่วยตามหาน้องชมพู่นะ
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยที่น้องชมพู่หายตัวไป
เขาเข้าป่าไปเก็บผักหวานไปล่าสัตว์บนภูป่าหาย
อยู่คนละฝั่งกับภูเหล็กไฟ จุดที่เจอศพน้องชมพู่นะฮะ
เขาก็เลยไม่ได้ไปช่วยหาในช่วงเวลานั้น
คนที่สามคือนายเฉลิมนายเฉลิมบ้านอยู่ห่างจากน้องชมพู่สามร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ
เฉลิมบอกว่าไม่กังวลครับหลังจากตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
แล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
แล้วเขาก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ด้วยการบอกว่าช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
เขาไปช่วยตามหาทุกวันเลยนะ ตั้งแต่หายตัวไปนะฮะ ค่ะ
คนที่สี่คือในเต้ย ในเต้ยบ้านอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ สองร้อยสี่สิบเมตรนะครับ
เต้ยเนี่ยเมื่อสิบปีก่อนเคยเมาสุรา
แล้วไปก่อเหตุขโมยกางเกงชั้นในของผู้หญิงในหมู่บ้าน
คนก็เลยแบบเอ๊ะจะมีประวัติแบบนี้จะเกี่ยวข้องอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วย
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตอนนี้หรอกนะครับในเต้ยยังบอกว่าเขาคือคนหนึ่งที่ไปช่วยตามหาน้องชมพู่
ส่วนวันที่น้องชมพู่หายตัวไปมีเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านในเต้ยก็เคยให้ข้อมูลกับเรา
บอกว่าเห็นในเต้ยเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกไปกับพี่สะพ้าย ไปที่ไร่มันสำปะหลัง
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองว่าไม่เกี่ยวข้อง
คนที่ห้าคือนายสมบัตินะครับนายสมบัติอยู่ในระแวกบ้านเกิดเหตุเช่นเดียวกันนะฮะ
นายสมบัตินี่เป็นคนแรกที่ไปเจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ตอนที่ว่าเขาไปเจอรองท้องรองเท้าอะไรพวกเนี้ยรองเท้าแตะเด็กเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปหากันบนแถวนั้นแล้วก็ไปเจอศพน้องชมพู่เนี่ย
ก่อนที่ลุงจะไปเจอแล้วเราก็เห็นลุงร้องไห้ใช่ไหมก่อนจะโทรบอกพ่อกับแม่ข้างล่างเนี่ย
สมบัติเขาเจอก่อนเขาเห็นคนแรกเลยนะนายสมบัติพอเจอศพน้องชมพู่
ก็ไปบอกลุงแล้วลุงก็ไปดูนะฮะ นายสมบัติเพิ่งปรากฏชื่อในวันนี้นะครับ
ว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องสงสัย
แต่ตำรวจก็บอกว่าที่เชิญมาสอบปากคำเนี่ย
ในฐานะที่เจอศพคนแรก ค่ะ
นี่นะฮะ คือ มีรายงานว่านายสมบัติเองเนี่ย
ตอนที่ไปบอกลุงน้องชมพู่เนี่ยตอนนั้นมันก็มืดค่ำ
ก็ยังบอกลุงน้องชมพู่ว่าโอ้โหตอนไปเจอเนี่ยผมก็มองแทบไม่เห็น
เกือบจะไปเหยียบศพน้องเข้าแล้วอะไรอย่างนี้
เขาก็เคยบอกให้ข้อมูลอะไรแบบนี้นะฮะ
นายวานะครับนายวาคนที่หกนี่มีอาชีพเป็นช่างทั่วไป
ช่วงนี้มาทำงานอยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่ อยู่ห่างไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
แต่ว่าการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่ตามข้อมูลคือยังไม่พบพิรุธอะไรนะครับ
อีกคนนึงคนที่เจ็ดครับท่านผู้ชมครับชื่อว่านายแอ๋ม
ในแอ๋มนี่เป็นคนเดียวนะฮะในเจ็ดคนนี้เนี่ย
แอ๋มเป็นคนเดียวที่อยู่หมู่บ้านอื่นไม่ได้อยู่หมู่บ้านเดียวกับน้องชมพู่
ที่หมู่บ้านกกตูมนะฮะที่หมู่บ้านกกอกตำบลกกตูม
แต่ในแอ๋มเนี่ยเขาอยู่อีกอำเภอหนึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ
จังหวัดสกลนครห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสี่สิบกิโลเมตรกว่า
แต่ทำไมในแอ๋มถึงมาเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
เพราะวันที่เกิดเหตุน้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยในแอ๋มมาแถวนี้พอดีฮะค่ะ
เอออยู่ดีมาแถวนี้พอดีเขาอาจจะมีธุระของเขาก็ได้นะครับ
ทีนี้ มีพฤติกรรมที่ต้องสงสัยก็คือมาแถวนี้แล้วก็คนแถวนั้นเขาก็แบบ
เอ๊ะมาทำไมดูท่าทางแปลกก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เอาไว้ก่อนนะ
แต่ว่าในแอ๋มกับญาติญาติก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับครอบครัวน้องชมพู่ไปแล้ว

เรื่องประเด็นของผู้ต้องสงสัยเจ็ดคนวันนี้นะครับ
เราก็ไปคุยกับพ่อและแม่ของน้องชมพู่อีกครั้งนะครับว่า
เออวันนี้ตำรวจเนี่ยขมวดปมมาอยู่ที่เจ็ดคนนะ
ทั้งหมดนี้ พ่อกับแม่น้องชมพู่เห็นยังไง
แม่น้องชมพู่บอกว่าความจริงก็ลำบากใจนะ
ก็เข้าใจชาวบ้านทุกคนก็เพื่อนบ้านกันทั้งนั้น

แต่ตอนนี้คนในหมู่บ้านเองก็เริ่มระแวงกันเองแล้วก็มี
เพราะลึกแล้วเนี่ยทุกคนก็เชื่อว่าคนร้ายที่จับตัวน้องชมพู่ไปแล้วทำร้ายจนเสียชีวิต

แต่ในเมื่อมันยังไม่ชัดว่าเป็นใครเขาก็เริ่มไม่สบายใจกัน
แม่น้องชมพู่บอกว่าส่วนตัวของแม่เนี่ยสงสัยอยู่สองคน
แต่ขอไม่พูดถึงชื่อกันแล้วกันนะ
เอาเป็นว่าขอให้รอผลการสอบสวนของตำรวจที่จะออกมาก็แล้วกัน
อันที่จริงแม่ก็ไม่ได้ไม่ได้สงสัยทั้งแปดคนนะ
แม่ก็มีแค่คนสองคนแต่ไม่พูดชื่อนะ ค่ะ แต่อยู่ในแปดไหมครับ
เพราะว่าจะเจ็ดคนหรือแปดคนทางตำรวจท่านก็หาเองค่ะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะมีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมา
ว่ามีเด็กวัยเจ็ดขวบเป็นพยาน
เห็นว่ามีผู้ชายใส่เสื้อสีส้ม

ทีมข่าวของเราไปถามตำรวจมาให้นะคะ
คือระหว่างที่รองผู้บัญชาการตำรวจ
แห่งชาติกำลังประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็รอการชี้แจง

นำตัวนายสมคิดหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำเพิ่มอีกนะคะ
เคยสอบปากคำไปแล้วนำมาอีก
มีการนำตัวนายสมคิตที่เพิ่งได้รับการประกันตัวออกไปเมื่อวานนี้
มาที่ เนี่ยค่ะมาที่มีการสอบปากคำเพิ่มอะนะครับ
แต่ก็ยังไม่ยืนยันนะว่านายสมคิตเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือเปล่านะ
แต่เคยสอบปากคำไปแล้วแล้วก็มาสอบปากคำอีกรอบนึงจากบ้านมาที่โรงเรียนบ้านกกตูม
เพราะว่าตรงนี้เขาใช้เป็นสถานที่ประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดี

พ่อของนายสมคิตมาด้วยค่ะ พ่อก็ยังยืนยันคำเดิมยืนยันเหมือนเดิมที่เคยบอกกับทีมข่าวของเรา ครับ
วันที่น้องชมพู่หายตัวไป พ่อขอเอาหัวเป็นประกันเลย
ว่านายสมคิตลูกชายพ่อนอนป่วยอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ออกนอกบ้าน
ไม่ได้ไปช่วยทุกคนตามหาน้องชมพู่เพราะเขาป่วยแล้วนอนอยู่บ้าน
มั่นใจว่าลูกชายไม่เกี่ยวแน่
และตำรวจภูทรภาคสี่ตั้งแต่บ่ายสาม
ตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะประชุมกันหนึ่งชั่วโมง
ไปไปมามาประชุมยาวถึงห้าโมงเย็นเลยค่ะก็ยังไม่จบค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปถามพลตำรวจเอกสุวัสดิ์นะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าวันนี้นำทีมตำรวจจากส่วนกลางมาเสริมด้วย

คือที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัดระบบการสอบสวนให้รอบคอบและละเอียดอยู่แล้ว
แต่จะต้องละเอียดและรอบครอบมากขึ้นค่ะ
ส่วนพยานหลักฐานอื่นตำรวจเก็บมาหมดแล้วนะคะ
ที่ยังขาดก็คือต้องรอผลตรวจจากแพทย์ให้ชัดเจนก่อน
จะจับคนร้ายได้หรือไม่ได้เร็วแค่ไหน

เพราะว่าสำคัญมากคือพยานหลักฐานมันต้องชัดมันต้องแน่น

ตอนนี้ตำรวจให้น้ำหนักการสอบสวน
พิจารณาดูว่าผู้ต้องสงสัยทั้งหมด
ใครน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องมากที่สุด
เรียงลำดับความสำคัญการพุ่งเป้าไปตามพยานหลักฐานเป็นตัวตั้ง
ยึดผลทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
จะเริ่มสอบปากคำใหม่สำหรับผู้ต้องสงสัยทั้งเจ็ดคนก่อนนะคะ
เพราะแน่นอนตำรวจบอกเลยว่า

จะเดินเข้าไปถึงจุดที่พบศพเพียงลำพังคนเดียว
สภาพศพแน่นอนต้องมีคนทำ

คือตำรวจบอกว่ามองเห็นสองจุดนี้คือมันชัดไง
ส่วนประเด็นที่ว่ามีผู้ชายเสื้อสีส้มตัวใหญ่
อุ้มน้องชมพู่ไปแล้วก็มีเด็กอายุเจ็ดขวบเขา
เป็นพยานเขาเห็นแล้วก็เป็นข่าววันนี้เนี่ยนะ
ทางตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะคะ
กรณีนายสมคิตที่เป็นผู้ต้องสงสัยก็เหมือนกัน

ตำรวจบอกว่าก็ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกัน
เพราะตอนนี้ทุกคนเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยนะคะ
คือตำรวจบอกว่าที่เชิญมาอีกรอบหนึ่งสำหรับนายสมคิด
ไม่ได้พุ่งเป้าเป็นพิเศษแต่มันมีบางประเด็นที่อยากถามเพิ่มไง
ก็เลยต้องเรียกมาอีกรอบมาถามกันอีกรอบนึง
ต้องฟังหูไว้หูนะครับเรื่องพยานอย่างนี้
เพราะว่าต้องเคลียร์เรื่องความชัดเจนนิดนึงว่าคนที่ว่าเห็นที่ว่าอะไรเนี่ยซึ่ง
ซึ่งเราไม่ได้ว่าเอาเฉพาะตรงนี้นะครับ
อย่างที่ผมเรียนว่าเรื่องพยานบุคคลเนี่ยมันต้อง
หลายคนเนี่ยอาจจะต้องมาซักใหม่นะครับหลายคนซึ่งยังไม่ได้ซักเลย

เราพยายามจะตีวงจากความเป็นไปได้มากไปหาความเป็นไปได้น้อยนะครับ
คนสักกลุ่มที่เรากรุ๊ปปิ้งไว้เนี่ยคืออาจจะมีความเป็นไปได้มากหน่อย
เราก็จะเริ่มก่อนจากตรงนั้นนะครับ
แต่ยังไงก็จะยึดจากวัตถุพยานจากนิติวิทยาศาสตร์เป็นตัวตั้ง
พอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเรียบร้อย
รองผบตรก็ไปประชุมต่อนะคะ
แต่ก็บอกกับทีมข่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่าวันนี้
ให้ทีมชุดสืบสวนส่วนกลางเตรียมนอนค้างคืนที่นี่เลยนะคะ
คือจะไม่กลับถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้

นี่ฮะก็คงทำให้ชาวบ้านเนี่ยก็จะได้มั่นใจแล้วก็สบายใจขึ้นนะครับ

ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่

ถ้ามีคนก่อเหตุจริงใครเป็นคนร้ายตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไล่ตามจับให้ได้นะครับ
ก่อนจะเจอศพนะก็คือเชือกตะข่ายสีฟ้า
น้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่ตามหาวันที่สิบสองพฤษภาคมเนี่ยนะฮะตำรวจตระเวนชายแดน
ไปเจอเชือกตะข่ายสีฟ้า อยู่ที่บริเวณตีนเขา
ส่วนศพน้องชมพู่เจออีก สองสาม วันต่อมาบนนู่นนะฮะบนเขาที่เรียกว่าภูเหล็กไฟ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานชิ้นนี้ไปตรวจสอบแล้วนะครับ
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธ์เชื่อมโยงอะไรกับคนร้ายที่ก่อเหตุหรือไม่
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตั้งข้อสังเกตว่าเชือกตาข่ายสีฟ้าลักษณะแบบนี้
มันคล้ายกับเปรย์นอนที่น้องชมพู่นอนอยู่ ก่อนจะหายตัวไป
ก็ไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ พบว่าความจริงแล้วเชือกตะข่ายสีฟ้าแบบนี้เนี่ย
มันเป็นตะข่ายสารพัดประโยชน์ ชาวบ้านเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้หลายอย่างฮะ
เกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ ในชีวิตประจำวันตามบ้านตามเรือนต่าง
หลายสิ่งหลายอย่างฮะไปคลุมโอ่งก็ได้ทำเปรย์ก็ได้
นะฮะเอาไปล้อมพื้นที่ปลูกผักปลูกพืชก็ได้กันแมลงอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ
ซึ่งถ้าหากว่ามันสามารถเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่ได้ก็อาจเป็นไปได้ว่า
คนร้ายอาจจะไปใช้ตะข่ายแถวบ้านไหนก็ได้เพราะว่ามันมีแทบรอบหมู่บ้าน
เพื่อเอามาเป็นเชือกถ้าเกิดนะสมมุติว่าจะมีการจับตัวเด็ก
มัดมือมัดเท้า มัดปากอะไรแบบเนี้ย ค่ะ มันสามารถไปหาดึง
หรือว่าอาจจะมีตกอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้มันเจอได้ตลอด
ไม่จำเป็นต้องเอามาจากเปรย์นอนที่บ้านน้องชมพู่แค่บ้านหลังเดียวก็ได้เห็นไหม
อย่างรถอย่างนี้ก็มี ถูกต้อง เราก็เอารูปเชือกตาข่ายดัดแปลงแบบนี้นะครับ หลายบ้านอะมี ค่ะ
หลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเก็บได้ไปให้พ่อกับแม่น้องชมพู่ดูว่าคล้ายกับเปรย์ที่บ้านไหม
ที่น้องชมพู่ได้นอนอยู่นะฮะพ่อกับแม่บอกว่าเออใช่นี่ฮะลักษณะแบบนี้ใช่
เป็นตะข่ายสีฟ้าแบบเดียวกันมันเหนียวนะใช้มือฉีกเนี่ยฉีกยากอะพ่อกับแม่บอก
ถ้าจะฉีกให้ขาดอะไรแบบนี้ต้องใช้มีดตัดอันนี้ถึงจะง่ายหน่อยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ทีมข่าวของเราตั้งข้อสังเกตก็คือที่ปลายเปรย์ทั้งสองด้าน
ที่บ้านน้องชมพู่เนี่ยนะฮะมันมีสิ่งผิดปกติก็คือด้านหนึ่ง
ตัดไว้อย่างเรียบร้อยเชือกไม่รุ่ยผิดกับอีกด้านหนึ่ง
เหมือนเพิ่งถูกตัดออกไปแบบไม่พิถีพิถันหรือคนตัดเนี่ยรีบร้อน
เพราะเชือกปลายด้านนั้นมันดูแบบขาดรุ่ยไปหมด
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่านะ

มันชนิดเดียวกันไหม ชนิดเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะแต่ขายเขียวนี่เต็มเลยค่ะ
เป็นไปได้ไหมฮะคนร้ายน่าจะใช้ไอ้พวกนี้ใกล้ตัวแถวบ้านน้องเนี่ย

มัดปากน้องหรือว่ามัดทำร้ายน้องแล้วก็อุ้มขึ้นไปเป็นไปได้ไหม

คือสำหรับแม่นะที่แม่ล้อมคือล้อมกันไก่เข้ามาในบ้านหมาเข้ามาในบ้านค่ะ
ล้อมพวกกระถางต้นไม้พวกรถเข็นใช่
ใช่ มันก็เหนียวมากก็ต้องใช้มีดนะ
ต้องใช้มีดปาด
แต่ว่าตามบ้านแม่นี่คือถ้าเป็นเชือกสีฟ้าที่เป็นเศษเราก็เคยมีตรงกองทรายตรงนั้นอยู่ค่ะ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองเดินสำรวจในหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าเขาจะมีใช้กันเยอะไหมนะครับ
เอาเฉพาะแค่ในซอยของบ้านน้องชมพู่พบว่ามีการใช้เชือกตะข่ายสีฟ้าแบบนี้อยู่ถึงสิบสี่จุดนะฮะ
ตั้งแต่หน้าปากซอยมาถึงบ้านน้องชมพู่
ซึ่งสังเกตได้ว่าตะข่ายเหล่านี้มีเยอะนะ
บริเวณบ้านรอบบ้านน้องชมพู่นี่ก็มีนะครับ
ก็ตรงตามที่แม่น้องชมพู่บอกครับ
บอกว่าโอ้โหลำพังที่บ้านนี้ก็มีเยอะนะครับ
หากจะใช้เป็นเครื่องมือของคนร้ายที่ใช้ในการก่อเหตุกับน้องชมพู่จริงเนี่ย

เพราะว่าเขาอาจจะมีใครไปทำตกทำหล่นไว้แถวนั้นก็ได้

ที่ตำรวจต้องไปสืบสวนขยายผลต่อ
ท่านผู้ชมครับมีภาพภาพหนึ่งที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสำรวจในซอยบ้านของน้องชมพู่

มีบ้านหลายหลังที่ใช้ตะข่ายสีฟ้าสารพัดประโยชน์แบบนี้

บ้านก็ไปล้อมเป็นแปลงปลูกต้นไม้เอาไว้กันสัตว์ไปรบกวน
บ้านก็ไป ล้อมเลี้ยงไก่ไปครอบสุ่มไก่ก็มี
กันลูกเจี๊ยบออกก็มีกันงูไม่ให้เลื้อยเข้าสุ่มไก่ก็มีนะครับ
นำไปเป็นตะข่ายขึงกระบะรถบรรทุกพืชผลทางการเกษตรก็มี
ใช้เป็นฝาครอบโอ่งก็ได้
อย่างบ้านน้องชมพู่เอาไปทำเปรย์นอนแล้วก็ไปล้อมรั้วไก่
ป้องกันไม่ให้สุนัขมันเข้าไปไปกัดไก่อะไรอย่างนี้นะครับ

ทีนี้ค่ะประเด็นสำคัญค่ะเรื่องของผลการชนะสูตรร่างของน้องชมพู่นะคะ ครับ
เป็นสิ่งที่คนสงสัยและต้องการคำตอบว่าตกลงแล้วมันต่างกันไหม
สำหรับการชนะสูตรครั้งแรกกับครั้งที่สอง
ถ้าต่างทำไมถึงต่างกันขนาดนี้
เพราะว่าผลการชนะสูตรครั้งแรกจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
อุบลราชธานีที่เรานำเสนอข่าวไป
ก็คือไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
และไม่มีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
มีเพียงร่องรอยการขีดขวนตามเนื้อตามตัว

แต่ทางครอบครัวน้องชมพู่บอกว่ายังไม่ชาปนกิจศพ
ขอชนสูตรอีกรอบส่งไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วมีรายงานออกมาว่าผลออกมาแล้ว
ว่ามีบาดแผลที่อวัยวะเพศ
และมีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
พอมีการนำเสนอข่าวไปแบบนี้
ทุกคนในสังคมสงสัยจริงว่ามันฟังดูแล้วมันต่างกันนะ
ทำไมถึงต่างมันเกิดอะไรขึ้น
ทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีเลยต้องออกมาชี้แจงนะคะ
ในแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชยืนยันว่า
การตรวจชนะสูตรศพน้องชมพู่ไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกายหรือการร่วมเพศ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้ได้หารือกับแพทย์ทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เบื้องต้นไม่มีการขัดแย้งกันแต่อย่างใด

ยืนยันว่าไม่ได้ขัดแย้งกัน
สถาบันนิติเวชเองระบุเพียงว่าไม่ปรากฏสาเหตุการตาย
แต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวะเพศ
ซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจน
จนกว่าบาดแผลที่พบ ว่าเกิดจากการทำร้ายร่างกายหรือล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
เกิดจากสาเหตุใดกันแน่แต่มีแผลอืม
มีแผลแต่บอกไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรยังบอกไม่ได้นะตอนนี้
ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ซึ่งแพทย์เขาเก็บตัวอย่างในช่องคลอดอวัยวะเพศของน้องชมพู่ไปแล้วใช่ไหม

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
คือมีบาดแผลจริงแต่ไม่รู้ว่าเกิดจากการล่วงละเมิดหรือเปล่า
คือทีนี้ค่ะทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีบอกว่า
มีการนำเสนอข่าวของสื่ออาจจะตีความผิด
กลายเป็นว่าโอ้โหผลชนะสูตรต่างกันโดยสิ้นเชิง
บอกว่าโรงพยาบาลที่หนึ่งไม่ถูกละเมิดทางเพศ
ทำไมโรงพยาบาลที่สองบอกว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ใช่ค่ะเพราะว่าสื่อบางสำนักไปตีความว่า
น้องผลชนสูตรรอบสองบอกว่าถูกล่วงละเมิดอะไรอย่างนี้
แต่จริงแล้วเขาบอกแค่ว่ามีบาดแผลที่อวัยวะเพศ

ใช่ครับ ทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
ก็เลยบอกว่าประเด็นนี้คนตำหนิที่โรงพยาบาลเยอะ
ก็ถูกโอ้โหถูกโพสต์ต่อว่าเยอะ
ถูกดูหมินถูกเกลียดชังถูกต่อว่าถูกตำหนิ
ก็เลยไปร้องทุกข์เอาไว้ที่สพเมืองอุบลราชธานีนะคะ
จะมีการดำเนินการทางคดีกับใครที่แสดงความคิดเห็นในเฟซบุ๊ก
ในลักษณะของการหมินประมาทนะคะ
ข้อมูลการตรวจในครั้งแรกนะครับ
ว่าไม่พบร่องรอยของการโดนทำร้ายร่างกาย

สรุปแล้วนะคะสำหรับผลการชนะสูตรรอบสอง
จากทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก็เป็นผลการชนะสูตรเบื้องต้นเหมือนกัน

ดังนั้นต้องรอผลการชนะสูตร
อย่างละเอียดที่ชัดเจนเพิ่มเติมเพราะว่าต้องหาคำตอบเพิ่มว่าบาดแผลตามร่างกายของศพน้องชมพู่
รวมไปถึงบาดแผลที่อวัยวะเพศเกิดจากอะไรเกิดจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่

ใช่ฮะ มันก็จะมีส่วนกับเรื่องของการสืบสวนขยายผลทางคดีของตำรวจต่อ นะคะ